คุณผู้ชมอีกประมาณสามวันก็จะเป็นวันแห่งความหวังแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเราพาคุณผู้ชมไปศึกษาหาข้อมูลก่อนการลงทุนกันหน่อยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวแรกที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาแห่ไปส่องดูตัวเลขจากซากลูกแมวตาเดียวอะค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะแล้วจะบอกว่าเนี่ยคุณดูสิ
ความแปลกก็คือแมวตัวนี้มันมีตาเพียงตาเดียวอยู่ใต้จมูกกลางใบหน้า
ส่วนอวัยวะอื่นปกติครบถ้วน
เราไปสอบถามพูดคุยกับเจ้าของแมวก็คือคุณทวีทรัพย์สิงสกุลอายุ สามสิบหก ปี
อยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปด ซอยคำพาอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
เล่าบอกว่า เมื่อเย็นวันอังคารที่ผ่านมาแมวที่เลี้ยงไว้เนี่ย
ตกลูกมาสี่ตัวซึ่งตอนแรกเนี่ยทุกตัวก็ยังดิ้นอยู่เลยตามปกติ
แต่พอเวลาผ่านไปปรากฏว่ามีแมวตัวหนึ่งตาย
ไปสำรวจตรวจสอบแมวตัวที่ตายเป็นแมวตาเดียวก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้
แล้วก็นำเรื่องราวไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านแห่กันมาเลยค่ะ
มาขอดูซากแมวเพื่อส่องหาเลขเด็ดตามความเชื่อโบราณที่บอกว่า
ถ้าเป็นแมวลักษณะแบบนี้จะเป็นแมวให้โชคนะฮะ

ส่วนที่จังหวัดนครปฐมพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
หรือว่าอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
ได้มีการนำเอกสารไปขอทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่
ซึ่งหลังจากที่ทำเสร็จสิ้นแล้วแน่นอนนะคะว่าชาวบ้านเนี่ย
ก็ไปส่องดูเลขสิบสามหลัก สิบสามหลักประจำตัวประชาชนของอาจารย์
เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคงวดต่อไป สิบหก มิถุนายนค่ะ
ไปตรวจสอบพบว่า สาม ตัวหน้าค่ะ คือเลข
ส่วนเลขสามตัวหลังคือเลขเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแปดหกสองนะคะ
ชาวบ้านจำนวนมากค่ะก็ไปส่งยังยังไม่จบนะ
ส่องดูเลขในอ่างน้ำมนตาทองงิ้วรายจนแน่นวัด
หลังจากที่มีคนถูกรางวัลติดกันมาหลายงวด
ซึ่งเลขดังงวดนี้ที่ชาวบ้านเขาเห็นกันก็คือ
และหกเก้าเอาล่ะนำตัวเลขมาให้คุณผู้ชมได้
ติดตามกันแบบนี้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ